คุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่จะพาไปนะครับ
พาไปเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญกันด้วย

ร้อยเอ็ด เออไปงานประเพณีบุญภเวทครับ ร้อยเอ็ด

แล้วผมจะพาไปกันที่บริเวณสวนสมเด็จ
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับที่นี่เขากำลังจัดงานประเพณีบุญภเวทร้อยเอ็ดประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น ประเพณีนี้ก็เป็นประเพณีที่สืบทอด
กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะครับภายในพิธีก็มีการแห่อันเชิญ
พระอุปคุฎทองคำพระราชทานมาประดิษฐานที่
มนตบมณฑลพิธีลานพระพุทธโธดมสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์
ที่เกาะกลางบึงพลานชัยเพื่อความเป็นสิริมงคล
และให้ประชาชนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ร่วมกันสักการะ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป
และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย
ช่วงนี้หลาย ๆ จังหวัดก็มีการจัดงานบุญผะเหวดแบบนี้นะคะ มีหลากหลายท้องที่หลากหลายภูมิภาค แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่มันแตก
ออกไปตามท้องถิ่นตามชุมชนด้วยก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีดีๆสำหรับงานบุญภเวทนี้นะคะใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปรับบุญ